ใหญ่ที่นี่เขาบอกว่าจัดให้นี่ชุดใหญ่เต็มคาราเบลมาเป็นขบวน
เรียกได้ว่าเอาอะไรมาขนหินคลุกมาถวายที่วัดครับ
ขบวนบุญ ขบวนบุญหินคลุกคุณดูภาพมุมสูง
นี่เป็นทางยาวแบบนี้เลย คารวานเลยค่ะ มาเลย
สมแล้วที่เป็นระดับเสียเสียใหญ่เจ้าของบริษัทรถยนต์จัดแซยิตครบรอบหกสิบปี
เขาร่วมทำบุญกับสิงห์สายบุญนำรถบรรทุกหินคลุกเจ็ดสิบห้าคันนะฮะเจ็ดสิบห้า
คันมาถวายท้าเวสวรรณเพื่อนำมาถมที่สร้างโบสถ์วัดอเนกพิมพรประชานาถ
ตำบลคลองโคนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามก็มาตามเส้นพระรามสองนั่นแหละคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามีการเปิดเพลงดังกระหึ่มตลอดทางเพื่อให้สาธุชนได้รับรู้ว่านี่คือขบวนบุญนะครับ
ทางเจ้าภาพงานนี้เขาทำการจุดทูปบอกกล่าวด้วยนะแล้วนอกจากนี้ยังมีการจุดประทัด
ไปที่ไฮไลท์สำคัญอย่ารอช้าจุดประทัดถวายไปเลยหนึ่งหมื่นนัด
นี่กล่องแดงๆที่วางอยู่ข้างหน้านั่นน่ะเห็นไหมกล่องเบลอเทอร์หนึ่งหมื่นนัดเนี่ยมันต้องกล่องใหญ่ประมาณนี้
เอาไปผูกติดไว้อะไรตรงที่ตักอะเขาเรียกอะไรบุ้งกี่รถแบ็คโฮ
โยกให้สูงโยกให้สูงแล้วทำการปล่อย ปล่อยประทัดไม่ได้ปล่อยจรวดนะ เตรียมออกเดินทางได้ เออ

ไหนอะอยู่ ไหนอะ เป็นไง แต่มัน แตกสลาย
เรียกได้ว่าระเบิดเถิดเทิงของจริง

แทบจะดูไม่ออกแล้วว่ามันคือเลขอะไร

เลข หมายปลายประทัดขาดวิ่นเป็นยังไงอะ
แต่เขาบอกว่ายังพอเห็นเลือนลาง
และยังนำมาคิดจินตนาการต่อได้

ว่ากันว่าอันนี้เขาเดากันนะ

มันตรงกับเลขหน้าของทะเบียนรถ

ยังไปตรงกับจำนวนเงินที่มาทำบุญอีกต่างหาก

จำนวนเงินที่มาทำบุญคือเท่าไหร่
ลงท้ายคล้ายกันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท

แต่อยากให้โฟกัสไปที่การขนอิดหินปูนทรายเข้าวัดนะ